ไปดูที่จังหวัดกระบี่ก่อนนะคะ
คือผู้ชายอายุสักประมาณ

พกยาบ้ามาสักประมาณยี่สิบเมตรค่ะมากับแฟนสาว
แฟนสาวซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มานะคะ
พอเห็นตำรวจปุ๊บทิ้งแฟนสาวทิ้งรถเลยค่ะ

แล้วก็หลบหนีไปนะคะแต่สุดท้ายไปไม่รอดนะคะ
จนมุมค่ะตำรวจจับได้แบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพเมืองกระบี่ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันวิ่งไล่วิ่งต้อนพ่อหนุ่มรายนี้นะคะ

พกยาบ้ามาเจอด่านตรวจทิ้งรถทิ้งแฟนสาว
วิ่งหนีค่ะเกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้เองนะคะ
ขณะที่ตำรวจเขาก็มีการตั้งด่านตรวจด่านจับ
คือสกัดสิ่งผิดกฎหมายตรวจขันการจราจรตามปกติ
บริเวณถนนอุตรกิจตำบลปากน้ำเขตเทศบาลเมืองกระบี่

พอไปถึงเนี่ยนะคะพบกับนายอัศดาวุฒินุ้ยสุชนอายุยี่สิบสองปี
พฤติกรรมก็คือลักษณะตอนตำรวจไปเจอเป็นลักษณะต้องสงสัย
ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาไม่สวมหมวกไม่สวมหมวกกันน็อก
มีนางสาวเอนามสมมุติอายุ สิบเก้า ปีนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ทันทีที่ถึงด่านตรวจนะคะตำรวจเรียกตรวจค้น
พบกระเป๋ากางเกงของนายอัศดาวุฒิเนี่ยค่ะ
มีซองพลาสติกสีฟ้าเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
พอไปตรวจดูภายในไปพบยาบ้ายี่สิบเมตร
ซึ่งระหว่างตำรวจกำลังตรวจค้น
นายอัศดาวุฒิคือช่วงที่ตำรวจเขากำลังชุลมุน
อัศดาวุฒิฉวยโอกาสวิ่งหลบหนีไป
ทิ้งแฟนสาวทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ให้ตำรวจดูต่างหน้า
ทีนี้ตำรวจทำไงตำรวจต้องวิทยุสกัดจับให้วุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ใช้เวลาไม่นานค่ะสิบห้านาทีจึงไล่ติดตามตัว
นายอัศดาวุฒิไว้ได้นะคะที่บริเวณสวนหย่อม
ติดกับกำแพงโรงแรมแห่งหนึ่งห่างจากจุดที่ตำรวจเขามีการตั้งด่าน
สักประมาณร้อยเมตรก็ไม่ไกล ผู้ต้องหาเนี่ยโอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยสภาพคือหมดสภาพค่ะหมอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ข้างทาง
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักเมืองกระบี่นะคะ
ทราบแบบนี้นายอัศดาวุฒิบอกว่ามีเพื่อนขอให้ช่วย
ช่วยนำยาบ้าไปส่งให้ในตัวเมืองก็เลยตัดสินใจ
พาแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วย
มาเจอด่านของตำรวจส่วนตัวแฟนสาวตำรวจก็ไปถามนะ
อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายอัศดาวุฒิไปดำเนินคดี
ในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสอบสวนขยายผลไปถึงคนสั่งการต่อนะคะ
ส่วนตัวแฟนสาวตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะ
ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยปล่อยตัวไปค่ะ